นี่เป็นภาพตอนที่เขาได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะ
นายเรนไห่โบเป็นชาวจีนนะคะบาดเจ็บ
แล้วคุณผู้ชมค่ะที่มือเนี่ยที่เห็นเป็นรอยเนี่ยนะคะ
ก็คือนิ้วก้อยขวาของเขาขาดนะคะ
ฝ่ามือขวาท่อนแขนซ้ายมีแผล
ถูกของมีคมสามแห่งเบ้าตาบวมปิด
ร่างกายเนี่ยมีรอยฟกช้ำทั่วตัวเลย
ไปอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งค่ะในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอบังละมุงชนบุรีคือตำรวจเนี่ย
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกมีคนเจ็บอยู่ในบ้านหลังนี้
ก็ไปค่ะแล้วก็ไปเจอนายเรนหายโบอยู่ในนั้น
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะแฟนสาวของผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยนะคะไปแจ้งตำรวจให้ช่วยตามหาตัว
เพราะเขาหายไปตั้งแต่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมา
คือในเรนเนี่ยออกไปเที่ยวกับเพื่อนขับฟอร์จูเนอร์ออกไปไป
แล้วแนบไฟล์วีดีโอเนี่ยค่ะมาให้แฟนเขา
เป็นวีดีโอที่นายเรนเนี่ยโดนปิดตารัดข้อเท้า
มือของเขาเต็มไปด้วยเลือดค่ะซึ่งก็มาทราบทีหลัง
ว่าเขาถูกตัดนิ้วแฟนสาวบอกว่ามีคนร้ายส่งคลิปนี้มา
เรียกค่าไถ่สามสิบล้านบาทนะคะเธอก็ตกใจมาก
บาทนะคะแต่กลัวว่าจะไม่ปล่อย
เธอก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจจนกระทั่งสุดท้ายนี่แหละค่ะ
มาเจอตัวในเรนในที่สุดค่ะล่าสุดตำรวจไปตรวจสอบบ้าน
หลังนี้ก็เป็นลักษณะบ้านเดี่ยวมีรั้วเนื้อที่ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบตารางวา
นะคะแต่ว่าไม่มีใครอยู่บ้านนี้ กำลังอีกชุดหนึ่ง
ไปตรวจพบรถฟอร์จูเนอร์ของผู้เสียหายถูกเอาไปจอดทิ้งไว้
ริมถนนอ่างเก็บน้ำมาประชันซึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณสามกิโลเมตร
พยานยืนยันว่ามีผู้ชายชาวจีนหนึ่งคนขับมาจอดไว้ตรงนี้ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่าผู้เสียหายอาจถูกแก๊งมาเฟีย
นักท่องเที่ยวจีนอุ้มมาซ้อมทารุณเพื่อเรียกค่าไถ่
กระทั่งจังหวะที่แก๊งนี้เผลอผู้บาดเจ็บตัดสินใจกระโดดลงมาจากบ้าน

ส่วนแก๊งนี้เห็นท่าไม่ดีก็ทิ้งบ้านแล้วก็ขับรถหนีไป
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคะว่าแก๊งนี้เป็นใครนะคะ
ตัวทั้งหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวตามต่อสำหรับคดีนี้ค่ะ